ต้องแซวค่ะตอนนี้นาง in love มากกับคุณเบนนะคะ
โอ้โหก็สวีทกันจนแบบหลายคนไปแซวว่านางจะแต่งหรือเปล่า
ยนะคะแฟนไปนะคะจากตอนนั้นที่มีข่าว
ก็ต้องมาตอบสื่อแทนเนาะคราวนั้น
เลยไปอัปเดตกันนิดนึงนะคะว่าซูซี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ฟังทั้งเรื่องความหวานของตัวเองแล้วก็เรื่องเพื่อนซีกันเลยค่ะ

แต่เอาตอนนี้ก็ยังมีความสุขกับทุกวัน
อย่าไปกำหนดเลยว่าต้องเป็นเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะขอก็แฮปปี้อยู่
ไม่ค่อยแอนเป็นแอนเลยเนาะเขินอะ ก็มันมัน
ก็เหมือนใจเย็นลงแล้ว

ค่ะ โตแล้วทำอะไรก็ได้ โตแล้วทำอะไรก็ได้

อก็ดีขึ้นแต่ก็มันก็มีขึ้นขึ้นลงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังอยากให้เวลาเขาหน่อยยัง ปล่อยให้เขา

กลับค่ะกลับน่าจะกลับนะเห็นเขาพูดอยู่อะค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าอะไรเมื่อไหร่ ก็เอาใจช่วยซูซี่ด้วยละกันนะคะ